วันเสาร์แบบนี้คุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อย
ใครที่ยังอยากไปเที่ยวไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
วันนี้แนะนำกันนะคะให้ไปงานนี้เลยค่ะ
งานอันยองฮาเซโยโคเรียตามรอยนะคะ
สถานที่จากซีรีส์ดังแดนกิมจิ

น่าสนใจขนาดไหนดูพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
จัดงาน 안녕하세요 Korea ตามรอย
เจ็ด สถานที่จากซีรีส์ดังแดนกิมจิ
งานนี้เรียกว่ายกฉากหนังดังเกาหลี
บรรดาสาวกโอปป้าอนนี่ห้ามพลาด
เพราะงานนี้ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี
แต่สามารถมาเที่ยวชมจากงานนี้ได้เลยค่ะ
คือเรามีฉากของซีรีส์หนังดังนะฮะ
ฉากเราก็จำลองให้ดูเหมือนจริงนะครับ
ลูกค้าที่มาช้อปปิ้งในศูนย์การค้าเรา

ไปอยู่ในฉากของซีรีส์ดังเหล่านี้ครับ

เรามีผลงานของแฟนอาร์ตนะครับ
ศิลปินเกาหลีก็มักจะมีคนชอบติดตามถูกไหมฮะ
มีคนที่ชอบวาดภาพการ์ตูนน่ารักเนี่ย
แล้วก็มีแฟนอาร์ตถึงสองท่านมาอยู่ในงาน
มาวาดแล้วก็จำหน่ายให้กับแฟนของนักแสดงเกาหลีหลายท่าน
แล้วที่สุดเลยเรายังมีการแสดงดนตรีเพลงเกาหลีเนี่ย

เป็นฉากจำลองจากหนังดังที่คัดสรรมาแล้ว
เช่นเหมืองถ่านหินฮันโบจากซีรีส์ยอดฮิต
ถัดมาเป็นหุบเขาศิลปะโพซอน
แฟนคลับตามมาถ่ายรูปเล่นได้จากงานนี้ไม่ผิดหวัง
ฉากที่ยังคงอยู่ในใจใครหลายคน
ก็มาในงานนี้เช่นกันที่สำคัญร้านนี้ขายกาแฟกันจริง
ชิมกันสดได้ด้วยค่ะ
ฉากต่อไปที่ยังไม่มีใครลืมลงนั่นก็คือที่เกาะนามิ
จากเรื่องเพลงรักในสายลมหนาว
โด่งดังขนาดที่ว่าใครไปเกาหลีต้องไปที่นี่

ก็มีจำลองไว้ให้เรามาถ่ายรูปเก็บความประทับใจได้เช่นกัน

เพราะในงานนี้ยังมีอีกหลากหลายฉาก
ที่รอทุกคนมาสัมผัสด้วยตนเอง
ไปจนถึงกิจกรรมเช่นผลงานอาร์ตวาดภาพศิลปินเกาหลีสุดสร้างสรรค์
มาร้องเพลงรักจากซีรีส์ดังให้เพลิดเพลิน

รักหรือช็อปอาหารเกาหลีสารพัดเมนูให้เลือกสรร